มาเที่ยวทะเลเที่ยวเกาะมัดสุมจังหวัดสุราชธานีค่ะ
มาที่นี่ก็จะมาหาเจ้าหมูนี่แหละเยอะแยะจริงนะคะ
ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของที่เกาะมัดสุมแห่งนี้ค่ะ
เชิญชวนนะคะเพราะว่าสุดสัปดาห์นี้ดูเหมือนว่าฝนเนี่ยจะเป็นใจด้วยค่ะ
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวรายงานสภาพอากาศให้คุณผู้ชมได้ทราบ
ก่อนที่จะออกไปทำงานกันแล้วค่ะสำหรับวันนี้ตลอดจนถึงสุดสัปดาห์นะคะ
ดูเหมือนว่าจะมีฝนลดลงตกบางพื้นที่เท่านั้นก็คือ
ตอนบนของประเทศคือเหนือกับอีสานส่วนตอนกลางภาคกลางภาคตะวันออก
และภาคใต้ยังพอทำให้เราได้ออกไปท่องเที่ยวได้บ้างนะคะ
ดูข้อมูลกันจากภาพถ่ายดาวเทียมแผนที่อากาศตรงนี้ค่ะ
สีเขียวสีส้มสีเหลืองคือพื้นที่ที่แสดงว่ามีเมฆปกคลุมอยู่นะคะ
ก็จะมีการปกคลุมด้วยเมฆเป็นส่วนมากของประเทศไทย
มีบางพื้นที่ค่ะที่จะมีโอกาสเกิดฝน
แล้วก็แนวโน้มนั้นจะกระจายลงไปค่ะแล้วจะมีโอกาสเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็คือช่วงบ่ายช่วงเย็น
ส่วนเรื่องของแผนที่อากาศนะคะก็แสดงให้เห็นเส้นความกดอากาศเท่า
พาดผ่านตอนบนของประเทศตอนกลางของประเทศค่ะ
แต่บริเวณดังกล่าวนี้ก็จะมีฝนตกลงมาได้โดยเฉพาะตอนบนนะคะ
เพราะว่ามีปัจจัยจากลมค่ะลมทะเลก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
มีกำลังปานกลางนะคะอีกลมหนึ่งคือลมบกก็คือลมตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ
ก็ส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยนะคะตอนนี้ที่จะได้รับผลกระทบมากก็คือตอนบน
เป็นด้านรับลมค่ะจะมีแถบจังหวัดอุตรดิษฐ
ลำปางเชียงใหม่นะคะฝั่งแม่ห้องศรนี่ก็เจอด้วยเหมือนกัน
คือแถบตะวันตกนี้ก็มีเหมือนกันนะคะรวมไปถึงทางด้านตอนบนเชียงราย
ลำปางน่านแพร่พยาวนะคะส่วนภาคอีสานจะเป็นแถวบึงกาฬค่ะ
เลยหนองคายสกลนครนะคะก็จะต้องเตรียมรับมือกับฝนด้วยส่วนตอนกลางเห็นไหมคะว่าโล่งเลยลำดับของคลื่นเป็นบ้างนะคะคลื่นจะสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรห่างฝั่งออกไปเนี่ยถึงจะสูงมากกว่าสองเมตรเพราะฉะนั้นแถบแถบริมทะเลชายหาดทั้งสองฝั่งเนี่ย
เที่ยวได้อยู่นะคะไปดูการคาดการณ์พยากรอากาศประจำวันนี้กัน
ยังคงเน้นหนักแถบตอนกลางของประเทศก็คือเป็นพื้นที่ราบรุ่มแล้วก็มีต้นไม้ที่มีความชุ่มชื้นเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ฝนตก
ถ้าหากว่าตกหน้าเขื่อนก็อย่าลืมนะคะสำรองการกักเก็บน้ำเอาไว้ค่ะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนตกร้อยละหกสิบของพื้นที่แต่ว่าฝั่งอันดามันจะดูเหมือนว่ามีตกมากกว่า
นับตั้งแต่ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่เฝ้าระวังเป็นพิเศษด้วยนะคะ
สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีโอกาสเกิดฝนร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ
ส่วนมากก็จะตกช่วงบ่ายช่วงค่ำช่วงเย็นนะคะ
และสุดสัปดาห์นี้จะมีฝนตกในกรุงเทพมหานครบางพื้นที่ด้วย
แต่ถ้าใครแม้ฝนตกก็ไม่หวั่นอยากจะพาครอบครัวไปท่องเที่ยวกันแล้วก็จะสามารถไปได้นะคะ
เกาะมะสุมก็เป็นอีกที่หนึ่งค่ะที่แหล่งนี้นะคะ
นักท่องเที่ยวอยากจะไปกันเพราะว่าได้ไปเจอความน่ารักของหมูน้อยเหล่านี้ด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นดิฉันขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ ใจเธอจนได้เมื่อเธอมาทำให้จิตใจของฉันเต้นรัวยิ่งเจอก็ยิ่ง ดูหมูเขานอนกลิ้งซะแบบว่า กลิ้งรอบเลย นะอะแล้วก็ระวังด้วยฝนตกนะนะครับสุดสัปดาห์ นี้นะฮะ กลิ้งรอบ เลยอะค่ะ ใช่ใช่ ศุกร์เสาร์อาทิตย์